เอาไปดูกันหน่อยเขาบอกว่าโอ้โหมีสอสอจากหลากหลายพรรค
ตบเท้าจะย้ายไปเปิดตัวกับภูมิใจไทย
สามสิบเจ็ด คนวันศุกร์นี้
เขาบอกวันนี้นี่รู้สึกว่าระส่ำระสายกันมากนี่ดูรายชื่อนะคะ
อันนี้ที่เขาขึ้นลิสต์มาเป็นสอสอจากภักดิ์พลังประชารัฐสิบสี่คน
เพื่อไทย สิบ คน ก้าวไกล ห้า คน เศรษฐกิจไทย สาม คน ประชาธิปัตย์ หนึ่ง คน
แล้วก็จากพักย่อยนะคะอย่างพักเพื่อชาติประชาภิวัฒน์ชาติพัฒนาพักรวมพลัง
พักอีกพักละหนึ่งคนค่ะที่บอกว่าจะไปซบภูมิใจไทยวันศุกร์นี้สามสิบเจ็ดสส.
หนึ่งในนั้นมีนางสาวแนนบุญยธิดาสมชัยนะคะสสอุบลราชธานีพรรคประชาธิปัตย์
วันนี้กราบลาท่านชวนเรียบร้อยยื่นใบลาออกเตรียมไปเปิดตัวกับภูมิใจไทย
นอกจากนี้ก็ยังมีสสนครศรีธรรมราชคุณพิมพัทราวิชัยกุลค่ะ
ออกจากประชาธิปัตย์ไปรวมไทยสร้างชาติ
นายจิรวัตรอรัญญากานนท์อดีตสสกทมออกจากก้าวไกลไปหาพรรคเพื่อไทย
มาดามเดียก็ออกจากพักพลังประชารัฐนะคะที่เป็นสสบัญชีรายชื่อ

เรื่องนี้เขาบอกว่าโอ้โหมันยังไงกันเนี่ยย้ายกันไปย้ายกันมาเยอะแยะเลย
เอาไปคุยกับหัวหน้าพักพลังประชารัฐซะหน่อยดีกว่า

นายกรัฐมนตรีที่ไปประชุมต่างประเทศที่กรุงบรัสเซลเบลเยียมนะคะ ก็ถามพลเอกประวิ ครับ
ว่าพลเอกประวิทย์คิดยังไงเนี่ยคนไหล

นะ พลเอกประวิทย์บอกว่าเออมันก็แล้วแต่มันสิทธิ์ของ
เขาเนอะใครจะออกจะเข้าก็ไม่เป็นไร
ลาออก ต้องเรียกสสที่จะไปมาพูดคุยกันไหม ไม่ไม่ต้องอะก็แล้วแต่เขา

ความคิดของคนนะไม่เหมือนกันนะ
เพราะที่เข้ามาก็เยอะนะ

ไม่คุยคุยเรื่องอะไร ไม่มีคุยเรื่องนี้ ดูเหมือนพรรคภูมิใจไทยเขา

ผมไม่ว่าอะไรครับผมจะได้ปิดพักเลย
พูดเนิบเลยไม่รู้ว่าประชดหรือพูดจริงไงพี่อุ๋ย

เอาไปให้หมดเลยก็ได้ผมไม่ว่าอะไรจะได้ปิดพักเลย
อะล่าสุดวันนี้พักพลังประชารัฐเปิดตัวบ้างเหมือนกันนะคะ
นายนิพิษอินทรสมบัติอดีตแก่นำพักสร้างอนาคตไทย
ย้ายมาสังกัดเป็นสมาชิกพักเรียบร้อยแล้ว
ด้วยเหตุผลว่ารู้จักกับพลเอกประวิทย์มานาน
ก็ตั้งใจทำงานร่วมกันเพื่อชัยชนะในการเลือกตั้ง
สสนครศรีธรรมราชพักเศรษฐกิจไทยก็มานะคะ

แล้วก็มีนายอันวาสาเละสสนราธิวาสพรรคประชาชาติ
ประกาศตัวในพื้นที่แล้วว่าจะสังกัดพลังประชารัฐอย่างแน่นอนนะคะ
นายสันติเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็มั่นใจด้วยว่า
สสที่เตรียมจะย้ายไปอยู่ภูมิใจไทย

เดี๋ยวจะมีการประชุมผู้บริหารทุกอาทิตย์ออกนโยบายทั้งภูมิภาค
มั่นใจสสกทมกลับมาแน่
วันนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่ายังไม่อยากพูดอะไรมากนะฮะ
เพราะยังไม่เซ็นใบสมัครให้ใครนะฮะ
ตามที่เป็นข่าวมันก็มีจริงบ้างไม่จริงบ้าง

ถ้าพูดแล้วเขาไม่มาเนี่ยจะทำยังไง
พร้อมกับเห็นว่าพักการเมืองเป็นของทุกคน
ใครมาใครไปห้ามกันไม่ได้

ถ้าเจอคนเก่งก็ต้องชวนมาทำงานด้วยเป็นเรื่องปกติ
พูดไปก่อนแล้วเกิดเขาไม่เขาไม่ไม่สมัคร ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมให้ผมเซ็นเซ็นเรียบร้อยผมก็จะมาแถลงข่าวว่าใครมาสมัครเนี่ยเราปิดไม่ได้เพราะ เราต้องให้ประชาชนได้รับทราบพรรคการเมืองมันเป็นของคนทุกคนนะครับ
ใครมาใครไปเราห้ามไม่ได้หรอกถ้า ไปสำนักอื่นแล้วมันมีโอกาสที่ดีกว่า
ทำงานได้มากกว่าทำงานที่ตัวเองชอบได้มากกว่า

เพราะว่าผมเคยผ่านภาคเอกชนมาแล้ว
วันเซ็นใบลาออกของลูกน้องไม่รู้ตั้งกี่คน ใช่ไหมสมัยที่อยู่ภาคเอกชน บางวัน
ก็ต้องเจอคนเก่งก็ต้องชวนเข้ามาว่าเออมาทำงานด้วยกัน
เอาละเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อการเมืองคงได้คุยกันอีกยาวนะฮะ